แต่ว่านอกจากจะมีการบนบานสารกล่าวแล้วเนี่ย
ฉันเข้าไปส่องในโซเชียลบางคนก็บอกว่า
ถ้าเจอน้องนะจะกินมังสวิรัติหนึ่งเดือนอะไรอย่างนี้

รวมไปถึงร้านอาหารที่จังหวัดนครปฐมร้านนี้ค่ะคุณผู้ชม
ดีใจกันเฮกันลั่นเลยนะคะ
ก็เลยเปิดให้กินบุฟเฟ่ข้าวราดแกงฟรี

ไปกันที่ร้านข้าวราดแกงบุฟเฟ่อิ่มไม่อั้น

กำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ
ขายข้าวแกงเลี้ยงประชาชน
เลี้ยงแบบฟรีตลอดทั้งวันเลยหลังจากที่ทราบข่าวอย่างเป็นทางการว่า
และพบว่าทุกคนปลอดภัยด้วย
ทางเจ้าของร้านพอทราบข่าวก็ดีใจค่ะ
เพราะว่าติดตามข่าวนี้กันมาตลอดทุกวันเลยนะคะ
และก็นึกถึงลูกหลานของตัวเองก็เลยรู้สึกดีใจมาก
พอถึงช่วงเช้าของวันที่สามก็เลยฉลองให้กับน้องทีมหมูป่าด้วยกัน
จัดทำข้าวแกงรวมกว่ายี่สิบสองเมนู

เปิดให้ประชาชนกินฟรีตลอดทั้งวันจนกว่าของจะหมดค่ะ
เพื่อเป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะคะ
แล้วก็เป็นการฉลองร่วมกันกับคนไทยที่ดีทั้งแบบที่ดีใจกันทั่วทั้งประเทศเลย
ก็ถือเป็นการส่งแรงใจแล้วก็แสดงความยินดีให้กับน้องสิบสามคน
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เสียสละเวลา
คอยช่วยเหลือกันมาตลอดยาวนานเก้าวันเต็มค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะแต่ละคนก็ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้
เล็กส่งกำลังใจเอ่ยหรือว่าจะเป็นเรื่องการแบ่งปันแบบนี้
ถูกต้องเราก็จะได้เห็นน้ำใจของคนไทยนะ
แม้ว่าตัวเองจะไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่ได้
แต่ว่าเอาล่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำใจเล็กน้อย
ที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกันค่ะ